คือด้วยความที่เราคุ้นเคยกับพี่อ๊อฟ

เดี๋ยวได้ฟังสัมภาษณ์กันแน่นอนนะคะในช่วงอื่นเนี่ย

แต่อีกหนึ่งข่าวมะตูมมางานนี้
รับตรงเลยนะคะว่าเพื่อนซีตอนนี้
คุณต้นหอมห่างแล้วนะคะกับคุณสันประชา

ต้นหอมออกมาพูดเองเรื่องราวมันจะเป็นยังไง
แต่ว่าก็ช็อกเหมือนกันช็อกทั้งเพื่อนด้วย

มาว่าฝ่ายชายเขาก็ซึมหงอยเหมือนกัน
เออไปฟังจากมะตูมดีกว่า
ต้นหอมกับสันเลิกกันแล้วค่ะ

แต่ว่าเนื่องด้วยจากว่านางงานเยอะมาก
ตุ้มขออนุญาตไม่ตอบเรื่องไทม์ไลน์ครับ
แต่ตูมรู้ว่ามันไม่เหมือนเดิม
มองว่าเรื่องความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคน
เราก็ไม่กล้าที่จะไปแบบให้คำปรึกษา
วันที่เขาสองคนมาตกลงใจเป็นแฟนกัน
ทุกคนก็ช็อกเราก็ช็อกเราก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้
พอวันหนึ่งเขาอาจจะห่างกันไปหรือเปลี่ยนสถานะไปในอีกรูปแบบนึงหรือเปล่า
อันนี้ต้องให้เขาออกมาพูดเองเราก็แค่ได้แบบให้กำลังใจคนที่เจ็บ
แล้วก็แสดงความยินดีกับคนที่เดินต่อได้ดีกว่า
อืมค่ะคือเรื่องของเรื่องคือนางไม่ได้ไปงานแต่งด้วยกันนะคะ
ที่เมืองนอกก็เลย เออแต่ว่าก็ช็อกเหมือนกันนะคะ หลายคนก็สงสัยแล้วแหละ